และที่สำคัญถ้าขึ้นเหนือไปเที่ยวที่เชียงใหม่

แม่ค้าที่นี่ไอเดียแจมแจ่มนะครับ
แม่ค้าที่เขาขายปลาหมึกปิ้งเนี่ยค่ะ
จากนี้ไม่ต้องแบกเตาอ้างโล่ใหญ่อีกแล้ว

เพราะว่าเขามีเตาแบบใหม่โอ้โหเป็นไอเดียสุดแจ่มบ้า
เบาสบายนี่ไงครับ

สุดยอดเลยครับเป็นเตาปิ้งสุดแจ่ม
ไอเดียเก๋ของเหล่าแม่ค้าขายปลาหมึกย่าง

แต่ว่าเขาใช้นี่เลยครับกระมัง
เออเอามาใส่ถ่านแทนเตา

ผู้สื่อข่าวของเราเห็นปั๊บก็เลยต้องไปถามกันหน่อย
ถามคนนี้ครับคุณป้าขาวเที่ยงจันดา
หนึ่งในแม่ค้าเป็นชาวอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าอาชีพหลักเนี่ยก็คือการทำนานะส่วนอาชีพขายปลาหมึกที่เห็นเนี่ยนะครับทำในช่วงหน้าร้อนขายอยู่บ
แพร่ลุ่มน้ำแม่แจ่มครับป้าขาวเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยใช้เป็นเตาอังโล
ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวมันหนักซะละเกิน

เปลี่ยนแล้วคิดใหม่ทำใหม่
ก็เลยลองเอากระมังนี่แหละครับมาใช้ดู
แล้วก็เอาไม้แขวนเสื้อที่บ้านนี่แหละครับ

พอใช้แบบนี้แล้วยกไปไหนมันก็สบาย
เบาแล้วก็ผลดีคือไม่ปวดไม่เมื่อยอีกแล้ว

ฝาหม้อ อ๋อคือเอาไว้ครอบปิดไงเวลาที่ยังไม่ได้ปิ้ง
ตอนนี้ หมดปัญหาเลยครับเรื่องของ มันจะได้ไม่ร้อน ปวดหลังปวดเอว
ตอนนี้มีปัญหาเรื่องเท้าอย่างเดียว
ต่อไปต้องไงเอาถุงพลาสติกมัดเท้าอย่างนี้หรอคะ

รายได้ก็น่าชื่นใจประมาณสักวันละพันบาท

แพร่บริเวณลำน้ำแม่แจ่มอำเภอจอมทอง
จังหวัดเชียงใหม่นะครับ

เดี๋ยวจะไปเอาเตากลับมา
ไม่เอาให้ป้าเขาทำมาหากินเราจะขอปลาหมึกย่าง

คุณนี่ไปแล้วลำบากป้าไงไปขโม
ป้าไปขโมยเตาป้าแกมาทำไม
ไม่ขโมยเตาก็ได้ขโมยปลาหมึก
อย่าขโมยสิไปอุดหนุน

อย่าให้รู้นะว่าไปขอค่ะ ไม่ขอ